ตอนนี้หลายคนที่ติดโควิด สิบเก้า นะคะ จะต้องกักตัวเองอยู่ที่บ้านค่ะ
มีคนคนนึงนะคะเป็นเด็กหนุ่ม
เขาบอกว่าเขากักตัวด้วยวิธีการกางเต็นต์อยู่ข้างบ้าน
แต่ทีนี้สภาพเต็นต์และบริเวณที่เขาไปกางเต็นท์อยู่เนี่ยนะคะ
มันเป็นป่ารกทึบและด้านข้างมีแต่ขยะเต็มไปหมดเลยนะคะ
เห็นสภาพแบบนี้ก็มีเจ้าหน้าที่เข้าไปให้คำแนะนำนะคะดูคลิปค่ะ
เหลือแค่แค่ตะข่ายอะได้ป่ะ ลมมันก็จะโกงหน่อย ทนหน่อย ความร้อนอะทำให้เชื้อมันออกออกไปนะหนูทนหนูต้องทนนะอดทนมากๆเลยนะลูก เดี๋ยว มันมียาอยู่ในถุง
หงายป่ะทุกวันนี้ หนูนอนหงายไหมลูก เออนอนคว่ำหรือตะแคงนะสลับกันนะ
ในบ้านมีใช่ป่ะเดี๋ยวจะบอกลุงให้ว่าให้ลุงอะสาร
เกลือทานทานเล่นๆทานแค่ที่ไหว ไม่ต้องตะแบงกินนะลูก เดี๋ยวมันจะทำให้ตีแล้วมันจะอ้วก แล้วมันจะเกิดอาการอื่นหนูทานแบบว่าชั่วโมงนึงสองสามชิ้นก็ได้ แล้วเสร็จแล้วมีตัววัดออกซิเจนไหมลูก แล้วหนูวัดวัดให้ป้านาหน่อย
น้องคนนี้เขาต้องอดทนขนาดไหนเนี่ยอดทนทั้งติดโควิดก็ต้องอดทนแล้ว
แล้วการกักตัวในสภาพแวดล้อมแบบนี้มันต้องอดทนขนาดไหนถึงจะผ่านในช่วงเวลาแบบนี้ไปได้
คนป่วยเนี่ยนะก็จะมีอาการไม่สบายอยู่แล้วแล้วฝนก็ตกด้วยแล้วดูแล้วดูสภาพแวดล้อมที่อยู่เนี่ยก็ไม่เอื้อ
ตกก็อย่างหนึ่งแล้วตอนกลางวันมันต้องร้อนขนาดนี้ใช่ใช่
แล้วมันสะท้อนด้วยว่าเนี่ยปัญหาเตียงไม่พอคุณเห็นหรือยังว่ามันไม่พอใช่ไหมฮะ
คนที่ติดโควิดสิบเก้าจะต้องช่วยเหลือตัวเองแบบนี้และเจ้าหน้าที่ก็ต้องเข้าไปเสี่ยงแบบนี้และทำงานหนักแบบนี้
ต้องขอบคุณมากอธิบายละเอียดมากเลยใส่ใจมากใช่ค่ะ
ผู้หญิงคนนี้ชื่อว่าป้านาไม่ได้บอกชื่อจริงนะคะแต่เขาบอกว่าเรียกว่าป้านาละเอียดมากใจดีมาก
แนะนำหนุ่มคนนี้ที่ติดโควิดสิบเก้าแล้วต้องแยกมานอนเต็นท์อยู่ที่ข้างบ้านของตัวเองนะคะ
แต่ตามสภาพที่คุณผู้ชมเห็นเลยต้นไม้เต็มไปหมดขยะรอบตัวและแถมฝนก็ตกลงมาอีก
เรื่องนี้กลุ่มจิตอาสาเพื่อนช่วยเซฟหนองจอกและเจ้าหน้าที่บุคลากรทางการแพทย์ค่ะ
ให้คำแนะนำเยอะแยะมากมายนะคะในการปฏิบัติตัว
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการกินหัวหอมเรื่องของการนอนนะคะ
อกจากนี้สอบถามไปถึงคนในครอบครัวน้องคนนี้ด้วย
พบว่าพ่ออยู่ในบ้านติดโควิดด้วย

ใช่เบื้องต้นป้านาค่ะก็ไปหาคุณพ่ออีก
จากหาลูกแล้วไปหาคุณพ่อด้วยบอกคุณพ่อหยุดสูบบุหรี่ก่อนนะ
ช่วงนี้มันเสี่ยงเนี่ยคุณพ่อเปิดประตูออกมาแล้วเนี่ยนะคะ
คุณพ่อหยุดสูบบุหรี่ก่อนนะคุณพ่อป้านาแนะนำคุณพ่อแบบนี้
คลิปนี้ได้รับการชื่นชมจากชาวเน็ตนะคะทั้งเห็นใจทั้งสงสาร
ไม่ว่าจะเป็นคนที่ติดโควิดเองรวมถึงเจ้าหน้าที่ด้วย
นี่แหละค่ะป้านา
ป้านาของเราเราอยากทราบชื่อจริงมากเลยป้านาเนี่ย
จริงดูแล้วเหมือนจะเป็นอสมในพื้นที่หรือเปล่า
ไม่ทราบเหมือนกันหรือเป็นพยาบาลก็ไม่แน่ใจ
คุณผู้ชมที่อยู่แถวหนองจอกเนี่ยนะคะรู้จักป้านานะคะเอาบอกเรามาหน่อย
คุณป้าแนะนำดีมากเลยแม้กระทั่งท่านอน
ใช่ หลายคนไม่รู้วิธีการปฏิบัติตัวตอนมีอาการป่วยเนี่ยนะคะก็ได้เนี่ย

แต่ถ้าเกิดมีเตียงก็อยากให้น้องเขาได้ไปโรงพยาบาลสนามก็ยังดี